คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ ถูกต้องค่ะมาดูกันต่อ

เพราะว่าเขาจะมีแฟนคงแฟนคลับเข้ามาแบบใกล้ชิดตลอด

อย่างกรณีล่าสุดเลยค่ะเพื่อนที่ฉันคุณแจงไง

กับกรณีล่าสุดนะคะเกิดเหตุการณ์ที่ตลกไม่ออกกับคอนเสิร์ตแจ๊ดแจงค่ะ
ขณะที่คุณแจ๊ดเนี่ยเขาเล่นคอนเสิร์ตบนเวที

ถ่ายคลิปพร้อมขอจับของลับ

มือเหมือนจะขยำขยำเนี่ยมา
แจงบอกว่าโอ้โหชี้แจงเหตุการณ์เดือดเลยนะคะ

เกิดเป็นวักทองในโลกโซเชียลบอกว่า
ผัวใครใครก็รักผัวใครใครก็ห่วง

หลังจากนั้นนะคะเธอก็ได้ฆ่าโทษไปยังสาวต้นเรื่อง

เออแต่ไม่ควรเกิดขึ้นนะคะ
แจงยังคาดโทษไปถึงสามีของเธอด้วยนะคะ
แล้วก็ทีมงานที่ช่วยกันดูแลความเรียบร้อยไม่ทั่วถึงค่ะ
แล้วก็เน้นย้ำว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้น

มาดูเมียนักร้องอีกหนึ่งท่านละกันค่ะ

เหมือนกันแฟนเพลงนะคะสติเหมือนกันคุณผู้ชม
แล้วก็พาเรื่องเกิดขึ้นกับครอบครัวกล้องเบลค่ะ
เล่าว่าหลังจากที่พี่ก้องลงจากเวทีเพื่อมาถ่ายรูปกับแฟนที่รักเนี่ยค่ะ
โพสต์เลยก็มีคนขาดสติอยู่คนเดียว
ต้องไม่มีสติขนาดไหน เขามาทำอะไรแม่

ต่อยปิ๊กเนี่ยต่อยปิ๊กกาจูเนี่ยโอ้นะคะ
รุนแรงเหลือเกินเข้าใจแหละอาจจะเมาโอ้โห

ชมจากโพสต์นี้เนี่ยของคุณเบลก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยล่ะค่ะ
กันนะคะ ตอนนี้คุณก้องเขาน่ารักกับแฟนคลับขนาดไหนเนาะพิสูจน์ได้จากมาลัยน้ำใจไม่ว่าจะ
คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันที่ความสตรองของศรีภรรยามากกี้ราศี
มากกี้บอกโอ้โหอดเป็นห่วงสามีไม่ได้จริง
ไม่ใช่แค่เรื่องแฟนเพลงที่จะมาประชิดตัวนะ
มากกี้เนี่ยยังห่วงไปถึงเรื่องของความปลอดภัยในด้านต่าง
ต่างการเดินทงเดินทางอะไรแบบนี้เนาะ

เขาก็เลยมีกาดคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยแบบใกล้ชิดเลย
ไปฟังเสียงของศรีภรรยากันหน่อยค่ะ
เราแบบทำทำอาชีพที่แบบว่า ได้เจอคนเยอะด้วยอะไรด้วยคล้ายกัน
แต่ละคนก็จะมีวิธีแบบซอกแทรกไปมาแบบเองอะไรอย่างนี้
ก็ต้องเออก็ต้องแก้สถานการณ์เองได้อะไรอย่างนี้
กี้เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยมากกว่า
บางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดจะทำอะไรกับเรา
แบบว่าอาจจะโดนลูกหลงได้

เพลงจริงไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่าไปขอจับวงจับเป้าอะไรนะ
ไม่ได้เที่ยวเอาเรื่องไม่ได้มีเรื่องแล้วเราปวดหัวนะไม่ไหวนะคะ
เป็นเยอะแล้วต้องรู้แลนะต้องจำเพื่อนตัวเองได้บ้างแสบ